สมุนไพรไทยเนี่ย มันอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ครับ
โดยปกติเนี่ยเราบางทีเนี่ยด้วยความที่คนไทย
ค่ะ อื ใกล้ชิดสมุนไพรไทยมาก
เราก็จะผสานมันโดยที่เราไม่รู้ตัวว่า อ่าใช่
ในทุกๆวันตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย
เราก็มีวิถีชีวิตที่คู่กับสมุนไพรครับ

ผมไม่ได้สร้างตำรับไทยขึ้นมารองรับ ทัวร์จากต่างประเทศ
ค่ะ แต่ผมสร้างตำรับไทยขึ้นมา
เพื่อให้คนไทยใช้สินค้าสมุนไพรไทยในประเทศ
เอาตัวฟัง

เวลาอยากจะเป็นอะไรแทบจะไม่มีธุรกิจที่เรียกว่าสมุนไพรอยู่ในอยู่ในความคิดเลย
คุณตุ้ยไปหลงรักเสน่ห์ตำรับไทยหรือสมุนไพรตรงไหนบ้าง
ผมอยากจะใช้คำว่าในช่วงนั้นเนี่ย เป็นโอกาส
เป็นโอกาสที่แบบต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันนะครับ
ว่าตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ในช่วงสักเอ่ออายุประมาณสักสิบแปด สิบเก้าอะครับ อืม ค่ะ

แล้วผมก็อยากมีรายได้เป็นของตัวเอง

สิ่งหนึ่งที่มันแว่วเข้ามาในหัวเรา

เราก็เจอร้านขายสมุนไพรร้านหนึ่ง ค่ะ
เปิดแปะป้ายรับสมัครไว้
ตอนนั้นเที่ยงแล้วนะครับ ก็เที่ยงแล้วแล้วก็เราก็ อ่า
เราก็เลยไปสมัครงานที่ร้านนั้น

เราก็เลยบอกเราพร้อมทำ ครับ อ่า
ค่าแรงวันแรกก็ สองร้อยสิบสี่ บาท
ผมจำความรู้สึกวันนั้นได้คือ

ด้วยเงินที่เราหาด้วยตัวเองกลับบ้านเนี่ย

เรานั่งอ่านสินค้าสมุนไพรของเขาทั้งหมดเลย อืม

แล้วลุกไปคุยกับลูกค้า

หลังจากนั้นเราไปขายปรากฏว่า
ขายได้ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท

เหรอฮะวิธีการขายของตุ้ยคือยังไงอะครับ
คืออ่านสินค้าแล้วอธิบาย
แล้วเมื่อลูกค้า ถามว่ามีส่วนลดไหม เออ

ให้ลูกค้าหน่อยเนี่ยลูกค้าจะซื้อเยอะ ล ดให้ ใช่ โอ้ยservice mind
อันนั้นคือเป็นความคิดของเราในวัย สิบแปด สิบเก้า ที่ เราทำโอ้โห
หลังจากเป็นลูกจ้างและราย ได้สองร้อยกว่าบาทต่อวันครับ
มันพัฒนามาเป็นความชื่นชอบจนเป็นธุรกิจยังไงครับคุณตุ้ย
มันมีจุดเปลี่ยนครับ มันมีจุดเปลี่ยนช่วงหนึ่งอะครับครับ
ประกอบกับ ตัวเจ้าของเก่าก็แต่งงานนะครับ อืม
เขาก็ แต่งงานเอ่อมีครอบครัวแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำกิจการต่อแล้วครับอืมอืมอืม

ก็ตอนนั้นนะครับมีความรู้เท่านั้น อ่า
เราอยากเปิดร้าน สมุนไพร ด้วยด้วยรูปแบบแบบนี้ อืมครับ
ก็ไปติดต่ออยู่ประมาณแปดเดือนนะครับ
ทำไมต้องเป็นตำรับไทยอะทำไมต้องเป็นสมุนไพรอะ
คนไทยอะใช้สมุนไพรไทยโดยไม่รู้ตัวว่ามันอยู่กับเราทุกๆวัน
อันเนี้ยครับเป็นเสน่ห์หนึ่งที่คนไม่มอง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ของทางตำรับไทยที่เราเห็น ค่ะ อื

ตำรับไทยก็คือการรวบรวม สินค้าสมุนไพรไทย
ผมก็เลยตั้งชื่อร้านว่า ตำรับไทยสมุนไพรไทยณวันนั้นเลย อ๋อ
ครับ คุณตุ้ยจำได้เปิดครั้งแรกของตำรับไทยเป็นไงบ้าง

คือ การทำธุรกิจจริงๆอะครับ อ่า
มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเลย ครับ อ่า

หลอดไฟที่ร้านทุกอย่างขาดหมดเลย

ก็คือเป็นร้านมืดๆ อยู่ในห้าง
เราก็ต้องรีบแก้ปัญหาในตอนกลางคืนนะครับ
ซึ่งในระหว่างวันวันนั้นเนี่ย
ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน
ช่วง ประมาณสักบ่ายๆแล้วอะครับ อืมครับ

อยากจะมาซื้อของรับไปขาย

วันนั้นคุณแม่มาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะครับ อืม

น่าจะได้จาก บิลนั้นเลยอะครับ อ่าอ่าอ่าอ่า

ก็จัดของกันแล้วเขาบอกว่า

เดี๋ยวขอไปกดเงิน

เรายังขายได้ไม่ถึง แปดร้อย เลย
คือช่วงระยะเวลาที่ขายนะวันนั้นนะครับ
ที่ก่อนเหตุการณ์จะเกิดอะครับ
เรายังขายได้ไม่ถึง แปดร้อย เลย

แล้วความรู้สึกมันเจ็บปวดอะครับ

มันมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะครับ

ในชีวิต สิบเก้า ปีที่เปิดตำรับไทยมานะฮะ

การยอมรับของห้างสรรพสินค้าในสมัยก่อน ครับ
ในการขยายสาขาเนี่ยครับ

เมื่อก่อนการยอมรับของสินค้าสมุนไพรเนี่ย

กับแชมพูดัง อ่าใช่

ใช้แล้วรังแคขึ้นไหม

ฉันซื้อที่เป็นอินเตอร์อินเตอร์ดีกว่า ครับ

เราก็ต้องเอาใจลูกค้าครับ อืม

ดังนั้นเราต้องค้าขายแบบไทยๆครับ ครับ
ที่ร้านทำโปรโมชั่น

แล้วต้องลดทันที

เราเป็นสมุนไพร เรา อา
เราไม่ใช่สินค้าที่เป็นแบรนด์เนม

คนไทยวิ่ง ไปซื้อกัน เลย อ่าอ่าอ่า อ่า
เราเป็นร้านขายสมุนไพร อืม
ขายให้คนไทยจริง

มากๆตลอดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาคือ ครับ

รองรับทัวร์จากต่างประเทศ
แต่ผมสร้างตำรับไทยขึ้นมา
เพื่อให้คนไทยใช้สินค้าสมุนไพรไทย

เวลาที่ผมเข้าทุกครั้งนะครับ ครับ

พนักงานอธิบายได้หมดจดจริงๆ
มันเป็นวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดกันนะครับ

สิ่งหนึ่งที่เราทำมาก ๆ เลยก็คือ อืม

มันส่งต่อไปที่ทีมงานของเราในการทำงาน
ดังนั้นเนี่ยพอทำงานเนี่ยเราทำจริงจัง
เราไม่อยากขายสมุนไพรแบบโอ้อวดเกินจริง

เราอยากติดอาวุธทางความรู้
ในการใช้สมุนไพรที่ถูกต้อง
ให้คนไทยใช้สมุนไพรที่ถูกต้อง

ข่าวเนี่ยออกเยอะมากเลยว่าสมุนไพรกินแล้วไม่ปลอดภัย
ดังนั้นเมื่อสมุนไพรกินแล้วไม่ปลอดภัย
การตีโจทย์ของทำยังไงให้ปลอดภัย

ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุด
แทบจะ ที่สุดใน ประเทศไทย โอ้โ เยอะที่สุดในเมืองไทยครับ
ผมกล้าผมกล้าการันตี ครับ

เรามีครบที่สุดและถูกต้องที่สุดตามกระทรวงสาธารณสุข
สินค้าด้วยความที่ธุรกิจเรานะครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจะแยกออกเป็นสอง สองหมวดใหญ่ๆ
หมวดที่หนึ่งก็คือเป็นยาสมุนไพร กับอาหารเสริม ครับ อ่า
หมวดที่สองก็คือสินค้าที่เป็นสมุนไพรที่ใช้อุปโภคบริโภค
หรือสินค้าเพื่อความงาม ก็คือ ตั้งแต่หัวจรดเท้า อ่า อ่า
กลุ่มนี้เนี่ยหมายถึง แชมพู สมุนไพรสบู่สมุนไพร ยาสีฟัน อ่า อ่ายาสระผมอ่าครับ
น้ำยาบ้วนปาก หรือเดี๋ยวนี้แผ่นมาร์กหน้าก็เป็นสมุนไพร
ณปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานของร้านตำรับไทยเนี่ย
ต้องมีถึง ยี่สิบ ข้อนะครับ
ถึงจะเข้ามาขายในสินค้าในในร้านได้ ยี่สิบ

หรือขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้าน

น้องไอ้ตัวเนี้ย ปลอดภัยหรือเปล่า อืมอ่า
ตัวเนี้ยน้องเอามาขายได้ยังไง อ่า

ในเมื่อลูกค้าไม่มั่นใจว่ามันไม่ปลอดภัย
เราก็จะต้องมีอะไรรองรับ

ไม่ใช่รองรับด้วยปากของเราว่า

ตัวเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมา อืมอืม
ยอมรับเลยครับว่าตำรับไทยรอกฎหมายครับ ครับ

กฎหมายของรัฐบาล อ่า

มันถูกต้องมันปลอดภัย

ที่ได้มีโอกาสได้ใช้ อืมอื

ยังสุ่มเสี่ยงยังไม่มั่นใจสำหรับไทยก็ไม่พร้อมที่จะเดินไปเหมือนกัน
ดังนั้นเราจะไม่เดินไปก่อน

มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อื

และเป็นประโยชน์โดยที่เรามีแพทย์แผนไทย

คุณจะได้รับสมุนไพรที่ไปใช้
ในเชิงที่เกิดประโยชน์มากที่สุด

กินติดต่อกันได้ประมาณนี้นะ

จะเกิดมือเท้าชา

นี่คือสิ่งที่แพทย์แผนไทย
ที่เขาได้ใบอนุญาตมา

เป็นสิ่งที่คุณหมอทุกคนเนี่ย

ให้ความแบบระมัดระวังมากๆ

ยาพวกฝรั่งแทบจะไม่ค่อยแล้ว
ทุกคนกลับมากินสมุนไพรมาใช้สมุนไพร
มากขึ้น มัน เพราะอะไรครับคุณตุ้ยวิเคราะห์มาใช่ ครับ

เป็นศูนย์รวมของสมุนไพร อ่าใช่

หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเทรนด์ของสุขภาพ

คนเริ่มรู้จักคำว่า
การที่มีสุขภาพที่ดีก็ควรห่าง chemical
ก็ควรออกกำลังกาย

ทำให้ คนหันมาสนใจสินค้าสมุนไพรไทยมากขึ้น อ่า

เราก็มาใช้แชมพูอัญชัน

สำหรับสมุนไพรที่ที่ยังฝังใจอยู่ไหมฮะ
แล้วเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือยัง

เพราะเราทำจริงจัง
สินค้าตัวไหนสุ่มเสี่ยงไม่ขาย

ทันทีไปตรวจพบสารนู้นนั่นนี่

เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขน่ารักครับ

ก็เพื่อพวกเรานี่แหละครับครับ
สภาวะเศรษฐกิจในวิกฤตโควิดเนี่ยคร
มันภาพรวมเลยทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย
ตอนนี้ ค่อนข้างมีปัญหาพอสมควร อ่า

เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าอีก สองสาม เดือนต่อจากนี้ไปใช่
จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น
ทุกๆคนรู้สึกอย่างเดียวกันหมดเลยคือว่าเราไม่มั่นใจ เราไม่ปลอดภัย ค่ะ อืม
เรายังอยู่ในช่วงที่จะต้องระมัดระวังตัว
ย้อนกลับมาที่เศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็เหมือนกัน
ดังนั้นพอเกิดขึ้นกับพฤติกรรมผู้บริโภคแบบนั้นแล้วเนี่ย
มันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบัน
จะค่อนข้างถดถอยลง

ดังนั้นสิ่งที่มากขึ้นเนี่ยก็คือ

วิกฤตโควิดผ่านมาแล้ว หนึ่งรอบอืมอืม

มันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน ภาคธุรกิจ อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมันเริ่มเรียนรู้เนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดต่อก็คือ

ตอนนี้หลายธุรกิจก็เริ่มมีการปรับตัว อืม
พนักงาน ศักยภาพในการทำงานเพียงพอไหม
จำนวนใช่ใช่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ครับ
สิ่งพวกนี้มันจะโดนถูกปรับ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยนะ ครับ ว่า อืม อืมอืม อืม
สิ่งที่มีเสน่ห์ของคนไทยอีกเหมือนกัน
ก็คือว่า ประเทศเราปรับตัวเร็ว อืมอืมอ่า
เราเห็นไหมครับว่าวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ณปัจจุบันนี้เนี่ยณวันที่บันทึกเทปอยู่เนี่ย
ค่ะ อัตราการแพร่ระบาด ไม่มีแล้ว อืมอืม
ในประเทศแทบไม่มีแล้ว อืม ไม่มีแล้ว
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคธุรกิจเหมือนกัน
ภาคธุรกิจก็จะเกิดการปรับตัว
เพื่อให้เราอยู่ได้
เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่เกิดการวิกฤตระบาดรอบสอง

แต่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โปรดติดตามที่๓